คุณผู้ชมข่าวนี้เตรียมซับน้ำตา

แต่ถ้าคนผิดแล้วเขากลับตัวกลับใจได้แล้ว

เขาก็ต้องย่อมอยากได้โอกาสจากสังคม
ฟ้าหลังฝนมันสวยงามสดใสเสมอ
แล้วสิ่งที่เขาอยากเจอคนแรกคือลูกสาว
ก็เลยแอบไปเซอร์ไพรส์ลูกสาวหน้าโรงเรียน

ดูดิมันเดินเดินดูดิจะเจอพ่อไหม

ที่น้องลิแค่พ่อมาได้ยังไงผมว่าผู้ชายคนนี้แบบโอ้โหหัวใจพองโตมาก
ไม่ได้เจอลูกมาเป็นปีครับก็เลยมาเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับ
นะฮะทันทีที่ลูกสาวตอนแรกลูกสาวยังจำท่อไม่ได้ไงเห็นไหม
เขาน้ำตาไหลแล้วเห็นไหมตอนแรกเขาใส่ทั้งแว่นดำทั้งหน้ากากมานะฮะก็เลยจำกันไม่ได้แต่พอได้ยินเสียงพ่อน้องหันมาวิ่งเข้ามาหาพ่อ
เออแล้วก็พ่อพ่อมาได้ยังไงนะโอ้แน่นอนครับดีใจน้องเขาดีใจที่ได้เห็นพ่อนะพ่อก็น้ำตาซึมทันทีที่ได้
เจอลูกลูกสาวเขานะหลังจากนั้นเขาก็พาลูกสาวไปกินข้าวนะ
ได้เจอหน้าก็ทำกิจกรรมร่วมกันชดเชยกับเวลาที่เขาหายไป

เขาบอกแบบนี้ว่าเขาไม่ได้เจอลูกมา๑ปีแปดเดือน
เกือบสองปีนะ เออหลังจากที่เขาโดนต้องโทษ
แล้วก็ไปอยู่ในเรือนจำแต่พอออกมาจากเรือนจำสองเดือนเนี่ย
เพิ่งจะมีโอกาสที่จะมาหาลูกไงคิดถึงมากนะครับ
ชาวเน็ตต่างดีใจดูแล้วน้ำตาไหลตามนะฮะซึ้งนะฮะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อ
อดีตเก็บไว้เป็นบทเรียนอะไรผิดแล้วก็ปล่อยผ่านมันไป
แล้วพอได้โอกาสใหม่ในชีวิตก็เริ่มต้นชีวิตใหม่

คุณพ่อด้วยความเคารพว่าคุณพ่อเนี่ยทำอะไรผิด
แล้วถึงขั้นต้องไปติดอยู่ในเรือนจำ
แต่ว่าครั้งนี้ได้โอกาสแล้ว
โอกาสที่สำคัญที่สุดคือโอกาสจากลูกสาวตัวน้อยนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าคุณพ่อจำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีนะ
จำเสียงจำรอยยิ้มของลูกสาวคนนี้เอาไว้ให้ดี

หลังจากนี้ให้มีแต่เรื่องดีเกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ